คุณผู้ชมครับคนร้ายเห็นรถจักรยายนจอดอยู่ริมทางมันคงผ่านไปรอบนึงครับ
รถผ่านฟับมารถยนต์นะ มารถยนต์ ค่ะ
ผ่านไปฟ้าบหนึ่งคงดูว่าเอ๊ะ มอเตอร์ไซคันนี้เสียบกุญแจไว้
มันกลับมาครับกลับมาจอดเลยไปนิดนึงแล้วลงมาทำอะไรไปดูครับ
นายกิติศักดิ์สิริวงนันอายุยี่สิบเก้าปีเกือบไปแล้วครับ
เกือบอะไรอะเกือบจะเสียมอเตอร์ไซค์ไปแล้ว
คุณวราพรนิดเดียว จังหวะนี่เขาเขาอยู่ในร้าน
กินข้าวกับพี่ชายกินเสร็จแล้วก็คุยกันแป๊บนึง
หันไปปั๊บไอ้คนร้ายมันขึ้นคล่อมแล้วนะ
เห็นพอดีวิ่งไล่วิ่งไล่ไปนู่นเลยค่ะ
ฮะ ขึ้นคล่อมมอเตอร์ไซค์แล้ววิ่งวิ่งไปจ
จริงวิ่งทันนะคุณผู้ชมวิ่งทันนะ
เอามือไปต่อยได้กระจก
แล้วก็เอาเท้าถีบกระจกหลังแตกไป

ขับรถเก๋งมาเพื่อจะขี่มอเตอร์ไซค์ขโมยไป

เขากับพี่ชายวิ่งตามไปอย่างที่ผมบอก

ขับออกไปวิ่งไปทันนะต่อยกระจกหลังไปทีนึง

แล้วก็เลยทำให้เห็นว่าอ้าวผู้หญิงเป็นคนขับรถนี่

แล้วก็ย้อนกลับมาที่ร้านมาขอดูกล้องวงจรปิด

เอากุญแจเสียบอยู่ที่จักรยานยนต์นี่
มันก็เลยวนมาจอดให้เลยร้านไปนิดนึงเลยไปทำไมอะ

ไซค์แล้วกำลังจะเอารถออกไปแล้ว ตอนที่เขาเดินมาผมไม่เห็น อ๋อ อืม

ก็กระโดดถีบตรงกระจกหลัง
แล้วก็ต่อยไปทีนึง ครับแล้วก็ ก็ต่อยรถใช่ไหม

ก็เห็นผู้หญิงคนหนึ่งแล้วก็ผู้ชายคนหนึ่ง

แต่เหนือสิ่งอื่นใดคืออย่าเสียบกุญแจไว้ครับพี่ครับ

อย่าไปเสียบกุญแจค้างไว้กับรถเด็ดขาด
กันว่าจะแป๊บเดียวแป๊บน้อยแป๊บนานแป๊บมาก

เตรียมการอย่างดีมีรถมาส่งด้วย